คนมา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
ต้องให้น้อง เอามามา เจ้าแม่ได้อะเขาเรียก เขาเรียกอะไร ก็เรียกเจ้าแม่เลย พี่ก็เจ้าแม่เลย
ค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อ
เมตาเกียนนี่ก็ไอ้โอ๊กเดี๋ยวนี้ตั้งก็

ปาก ตื่นถ้อยจะ

เดินถอย

พ่อ นะ เอาเดี๋ยวแค่นี้

แล้วลูกหลานตั้งข้อไม้ข้อขามาตั้งยี่สิบคน

เดินข้ามกู

กี่คน จะน้อยจะว่าน้อย
กัน